เรื่องแปลกแหวกเอ๊ะ
วันนี้มีเรื่องให้ส่องแถมยังชวนงงปนสงสัยเหมือนเดิม
ว่านี่มันมีจริงหรือเปล่าล่ะเนี่ย
หรือแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า

ก็เลยมันมาอยู่นี่เป็นมูอี้
ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่เคยเห็นจริง
แถมประโยคอย่างฉันขี่ไอ้ถุยวิ่งลุยท้องนา
ก็คงจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะครับ
เพราะพี่ช้างเขามาไถนาแทนซะแล้ว
โอ้โห
เห็นแล้วก็อยากจะตะลึงตะลึงตึงตึง
ตึงเลยล่ะครับ โอ้โหแม่มันตะลึงจริง
ที่เห็นช้างมาไถนาอยู่แบบนี้เนี่ย
แถมยังมาเดินลากไถไปไถมาอย่างคล่องแคล่ว
ซะจนน่าเป็นห่วงพี่ควายเขาจะตกงานซะจริงล่ะครับ

และที่ถูกนำมาช่วยทำนาแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเจอกับวิกฤตโควิดไนน์ทีน
จึงมาขอให้เจ้าของไร่ช่วยรับไว้ทำงาน
เพราะเจ้าช้างสองเชือกนี้เนี่ยเขาไถนาเก่งเก่งจริงล่ะครับ

เร็วไวทันใจรับใช้นาข้าวจริงครับ
เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดค่าจ้างแรงงานในการไถปรับหน้าดิน
ยังช่วยให้การปลูกข้าวทำได้เร็วขึ้นอีกด้วย
โดยการไถนาถือเป็นงานสบายของช้าง
จะทำเพียงแค่วันละสองถึงสามแปลง
ส่วนเวลาที่เหลือก็จะให้ช้างเขาพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ
ไม่มีการใช้งานอย่างอื่นอีก

เพราะลงไถนาทีไร
ก็แอบเล่นน้ำกับควานช้างกันทุกที

เฮ้ยเรื่องนี้ต้องดูดี
เพราะเขาบอกว่านี่นะคือเห็ดแปลก
ขายสมองคน ตกลง
นี่มันคือเห็ดจริงใช่ไหมล่ะเนี่ย
ใหญ่แปลกและไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ชาวบ้านร่องไห่หมู่สิบเอ็ดตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เขาก็บอกว่าตื่นเต้นตกใจไม่แพ้กัน
เพราะเพิ่งเคยเห็นเจ้าเห็ดลักษณะ

มีรูปร่างคล้ายกับสมองคน
ขนาดเท่าลูกมะพร้าวหรือหัวเด็ก
และยังมีลวดลายออกสีแดงคล้ายกับเส้นเลือดในสมอง
มีความกว้าง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เซนติเมตร สูง สิบ เซนติเมตร
เพ่งซ้ายเพ่งขวาก็ยังสงสัยถ้าอย่างนั้น
ยังขนมปังกับเจ้าบะเป้านี่พอนี่นิ่มเหีย

อันคนเฒ่าเปิ้นน่ะกินได้นะอีก
บ้านเฮาเปิ่นว่าบางคนก็ฮ้องเฮ็ดหัวเต่าเฮ็ดหัวเข่า
เห็ดหัวเต่าหรือเห็ดหัวเข่า
จะเห็นอะไรก็แปลกแหวกไม่มีใครเหมือนจริงเลยล่ะครับ